มันเป็นการเผยผิวขาว
เราก็เลยต้องโชว์ผิวขาวนิดนึงนานทีตันจะโชว์ผิวขาว
จริงเหรอ คือจริงแล้วชุดน่ะมันมันก็เป็นเป็นของ
นางแบบนางแบบนางแบบเขาใส่เขาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันคืออาจจะเป็นเพราะตันแบบ

เพราะโชว์มาเยอะแล้ว

มองให้เป็นศิลปะค่ะ คิดว่า
วันนี้มาแบบสีผิวโชว์สีผิว

แบบว่าเจาะจงไปถึงตรงนั้นเราจะยังไงไหมคะ โอ้โหถ้าถ่ายถึงขนาดนั้นก็ตั้งใจมากเลยอะ เออ กลัวว่าจะเป็นกระแสดราม่าอีกไหมเพราะเราก็โดนโยง โอ้ยอย่าเลยอย่าเป็น

ไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบทำอะไรก็จะมักจะแบบเอ้ยมีสร้างกระแสหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย โอ้ไม่ได้สร้างกระแสค่ะตันก็อยู่เฉ
ยๆ จริงๆตังก็ทำหน้าที่ตามงานอย่างเดียว หลังจากนี้จะระมัดระวังเรื่องชุดอาจดูให้มันพร้อมรัดกุมอะไรอย่างงี้มากขึ้นไหมคะ ค่ะค่ะก็จะไป น้ำตาลมีข่าวหนึ่งที่บอกว่ามีพระเอกไฮโซตามจีบอันนี้ พระเอกที่ไหนคะหนูยังไม่ได้เล่น หนังเล่น ละครอะไรกับ ใครเลยไม่มีเลยค่ะ ยังไม่ ยังไม่เคยได้ยินเลยค่ะเพิ่งได้ยินกับพี่คือยัง หนุ่มไฮโซ รวย อะไรสักอย่าง เราเคยได้ยินข่าวนี้มาบ้างไหมคะ
พื่อนเพื่อนกัน แปลกใจไหมคะเป็นจากนางงามอะไรอย่างเงี้ยแต่ ไม่แปลกใจค่ะ ไม่แปลกใจค่ะ ก็มัน

อยากให้เรามีอาชีพหน้าที่การงานที่มั่นคงก่อน
เราค่อยมีอะไรถ้ามีใครเข้ามาจีบยังไงก็ค่อยเข้ามาคุยกับพ่อกับแม่
ไฟแดงเลยนะคะเรื่องแบบความรักอะไรอย่างเงี้ย อืมไฟไฟส้ม

มาเป็นลูกไม่ไปมาเป็นแฟนเงี้ยต้องแบบ ต้องเป็นยังไง ไม่ค่ะแค่
แม่ก็จะบอกว่าถ้าคนที่เข้ามาก็คือรักตานแล้วก็รักครอบครัวตานแค่นั้นก็พอแล้ว

อ่า ล่าสุดฉันโดนไถ่ ขอสกอร์ใช่ อะน้ำตาลค่ะพี่ไข่น้ำตาลดีกว่า พี่เอากล้องมานี่เลย
เดี๋ยวพี่ขอ
ยว
พี่ป้องกลับบ้านไปแล้วใช่ไหม พี่ป้องเลย

สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้ายที่สุดท้

วีสุดาค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับโมเดล